ส่วนสถานการณ์การเมืองในบ้านเราตอนนี้งวดเข้ามาทุกที
ใกล้ถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเข้ามาทุกขณะ
แต่ว่าสถานการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
มีการปล่อยข่าวออกมาจริงบ้างเท็จบ้างคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ว่ากันไป
ในส่วนของคุณพิทาเองเราต้องลุ้นว่าสุดท้ายแล้วจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
แต่เหมือนกับว่าล่าสุดวิกฤตไปตกอยู่ที่พักรวมไทยสร้างชาติ
ลุงตู่เองก็ประกาศวางมือหัวหน้าพักเองก็ประกาศลาออกจากตำแหน่ง
สุดท้ายพักรวมไทยสร้างชาติจะไปรอดไหม
และคุณพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่

ใกล้วันเลือกนายกรัฐมนตรีเท่าไหร่
ก็มีข่าวปล่อยออกมาทั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จป่าปนกัน

มีความพยายามของคนบางกลุ่ม
ต้องการทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ราบรื่น

มีกระแสกดดัน ในในสวค่อนข้างมากนะครับ
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสวส่วนใหญ่
ก็เลยจะมีท่าทีที่ที่ไม่แสดงออกชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวเขาคงต้องต้องรอในวันที่สิบสามเลย
ในหลายวันนี้เนี่ยก็ได้รับกระแสข่าวนะครับว่า
มีการกดดัน นะสว ที่ที่อาจจะถูกคาดหมายว่า
จะโหวตให้กับคุณพิธาเนี่ยอย่างมาก เป็นแต่ละรายนะครับ แล้วก็

หรือ เสนอผลประโยชน์ให้ ต่างๆนานา
ซึ่งก็หวังว่าจะไม่เป็น ไม่เกิดเหตุแบบนั้นจริงๆ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่นายธวัชชัยตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกล
ออกอาการกังวลกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะหากกระแสข่าวที่เขาได้รับมาเป็นความจริง
มันจะตอกย้ำว่าขบวนการขวางประชาธิปไตยไม่ให้ไปต่อนั้นมีอยู่จริง
และกำลังเคลื่อนไหวอย่างหนักเพื่อไม่ให้การเลือกนายกเป็นไปตามคันลอง
ทำให้ในวันนี้ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ต้องแถลงผ่านโซเชียลเพื่อสื่อสารไปยังสสและสว
ให้โอกาสแปดพักร่วมเสียงข้างมาก
ได้ทำหน้าที่บริหารประเทศนำพาประเทศไปในทิศทางที่ควรจะเป็น
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ไม่ใช่การเลือกพิธา ไม่ใช่การเลือกพรรคก้าวไกล
แต่คือการเลือกเพื่อยืนยันว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยแบบปกติ
ในโอกาสนี้ครับผมขอสื่อสารไปยังสสและสวทุกท่าน
ท่านอาจจะไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเราในระบอบการเมืองปกติ
แต่พวกท่านตรวจสอบผมได้โจมตีผมได้
โหวตผมออกจากตำแหน่งก็ยังทำได้
แต่การโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมาก
คือการให้โอกาสประเทศไทย เดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น
ขณะที่พักเก้าไกลกำลังเดินหน้าจะตั้งรัฐบาลเต็มที่พักรวมไทยสร้างชาติก็ต้องเผชิญกับข่าวร้าย
เมื่อลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามรักษาการนายกรัฐมนตรีประกาศวางมือทางการเมือง
ยกทงขาวในสนามแห่งอำนาจที่รถแล่นมานานถึงเก้าปี
การที่ลุงตู่ทิ้งสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติไว้กลางทางในภาวะที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคก็ประกาศลาออกจากสส.
นั่นทำให้อนาคตของพักมีความสุ่มเสี่ยงอย่างมากเพราะประวัติศาสตร์การเมืองไทยทุกยุคทุกสมัยได้พิสูจน์แล้วว่า
พรรคที่ก่อกำเนิดแบบเฉพาะกิจสุดท้ายก็ไปไม่รอดสักพักเดียวซึ่งพรรคร่วมไทยสร้างชาติกำลังอยู่ในวิกฤตนั้น
หรือนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนก่อนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน